ท่านผู้ชมฮะแม่เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่นครนายกท่านถูกแก๊งมิจฉาชีพมาหลอก
คือความจริงเรื่องราวลักษณะแบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นและเคยเตือนกันไปแล้ว ค่ะ
แต่ท่านก็ตกเป็นเหยื่อจนได้ตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วนะฮะจับได้คนนึงนะครับ
คนร้ายสองคนเนี่ยไปหลอกนี่ฮะคือหลวงพ่อท่านมาแถลงข่าวพร้อมกับตำรวจนะ
หลังจากจับคนร้ายได้แล้ว เดี๋ยวจะไปคิดว่าหลวงพ่อนั้นไปทำอะไรมาหรือเปล่า ค่ะ
นี่ท่านมาขอบคุณตำรวจที่จับคนร้ายที่มาหลอกท่านได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวขายรางวัลที่หนึ่งให้ ท่านก็หลงเชื่อเลยตกเป็นเหยื่อไปนะครับ
อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับเป็นจ้าวาดวัดโคกสว่างตำบลนาหินลาศ
อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะท่านถูกคนร้ายเนี่ยมารวมตัวกันเป็นแก๊งนะครับ
หลอกให้ช่วยซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
นี่ฮะ คือวิธีการของคนร้ายเนี่ยเหมือนกับมีนกต่อก่อน ค่ะ
ตอนเช้าวันนั้นยี่สิบสองมิถุนายนนะมานิมนต์ท่านเจ้าวาดบอกโอ้โหนิมนต์หน่อยท่าน
หลวงพ่อช่วยไปดูที่ดินให้หน่อยว่าที่ดินตรงนี้เป็นมงคลไม่เป็นมงคล
จะซื้อที่ดินอะไรอย่างนี้ขับรถมารับจากนั้นพอไปถึงที่ดิน
มีคนร้ายอีกคนนึงทำทีเป็นคนแบบขายถุงเท้าอ่านะเดินมาเลยเดินขายถุงเท้า
แล้วก็มาบอกบอกโอ้โหช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยได้ไหมบอกคนที่มาดูที่ดินนะ
คนที่จะมาซื้อที่ดินอะไรตรงเนี้ยบอกถูกรางวัลที่หนึ่งมาแต่ไปขึ้นเงินไม่ได้
รางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งนี่หกล้านนะฮะขายให้แปดแสนแต่ต่อรองกันไปต่อรองกันมา
เขาบอกเขาก็ไม่มีเงินสดอะไรเหมือนกันสุดท้ายคนที่จะขายรางวัลที่หนึ่ง
สดแค่หมื่นเดียวเอาเอาไปหมื่นนึงก่อนได้ไหม ท่านเจ้าวาดอะท่านพอจะ
มีเท่าไหร่มามาร่วมกันไหมซื้อรางวัลที่หนึ่งบังเอิญเหลือเกินฮะท่านเจ้า
วาดท่านมีเงินอยู่ห้าหมื่นท่านก็เลยให้เงินสดไปห้าหมื่น ค่ะ
นี่ฮะหลังจากนั้นเนี่ย คนที่เขาเป็นคนมารับหลวงพ่อมาดู
ที่ดินเนี่ยนะแล้วก็คนคนที่ว่าเป็นคนขายถุงเท้าแล้วมี
กล้องวงจรปิด ได้เงินไปห้าหมื่นแล้วนะ ขับรถพาหลวงพ่อมา
ส่งที่วัด มาถึงที่วัดเสร็จปุ๊บนะ เขาขอเลขบัญชีเอาไว้บอก
หลวงพ่อว่าเดี๋ยวจะโอนเงินส่วนต่างมาให้
ไปขึ้นงงขึ้นเงินได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะโอนเงินส่วนต่างมาให้
แล้วสองคนนี้ส่งหลวงพ่อลงวัดเสร็จปุ๊บขับรถออกไปเลย
หลวงพ่อท่านบอกท่านก็เพิ่งนึกเอกใจว่าสงสัยถูกหลอกแน่

เจ้าของเนี่ยเขาให้นายชูศักดิ์เกรดมณีเอาไปใช้นายชูศักดิ์นี่เพิ่งพ้น
ออกมาจากเรือนจำเมื่อปลายปีสองห้าหกสี่ก็เลยรวบรวมหลักฐานต่าง
นุมัติศาลออกหมายจับข้อหาร่วมกันช่อกงทรัพย์
แล้วไปจับได้ที่ชนบุรีนะ ทีแรกไปตามภูมิลำเนาก่อน
ที่ชนบุรีไม่เจอแล้วก็ไปจับได้ที่นครสวรรค์
หนีไปอยู่นครสวรรค์นายชูศักดิ์สารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะ
วันนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อช่วงสายนะฮะ
นี่ช่วงที่ไปทำแผนเพิ่งจับได้คนเดียวนะ
ขับรถมามานิบนหลวงพ่อช่วยไปดูที่ดินให้หน่อยจะซื้อที่
นี่ฮะขึ้นรถไปคุยอย่างนู้นคุยอย่างนี้มาถึงที่ดินเนี่ย
มีคนขายถุงเท้าเดินมาบอกแม่ชูศักดิ์ผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นเงินไม่ได้ขายให้เอาไหมแปดแสน ชูศักดิ์ต่อเหลือหกหมื่นได้ไหม
แต่มีเงินสดแค่หมื่นเดียวหลวงพ่อมีเท่าไหร่มีห้าหมื่นเอาหมดเลยห้าหมื่น
แล้วขับมาส่งที่วัดแล้วขับออกไปเลยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดโคกสว่างนะฮะ
ไปคุยกับท่านเจ้าวาดวัดนะครับ ท่านพระอธิการหลัดวัยเจ็ดสิบสามปี
ก็เรียนถามท่านตรงนั่นแหละท่านบอกท่านก็ดีใจที่ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้แล้ว
แม้จะยังไม่ครบทุกคน ก็เลยเรียนถามท่านตรงว่าหลวงพ่อ
เพราะอะไรถึงไปเชื่อวันนั้นว่าเขามีลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่๑
แล้วมันขึ้นเงินไม่ได้เลยจะขายต่อเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกว่า
ไอ้ลอตเตอรี่ที่เขาเอาให้ดูเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน มันเหมือนของจริงมาก ค่ะ
แล้วยังมีใบตรวจลอตเตอรี่ด้วยนะที่เขาเรียกเรียงเบอร์เอามาให้ดูเนี่ย
เทียบกันเนี่ยโอ้โหมันใช่จริง รางวัลที่หนึ่งจริงนะ ค่ะ
เห็นสองคนเขาคุยกันเจรจาซื้อขายกันต่อรองกัน
จนลดลงจากแปดแสนเหลือหกหมื่นแต่มูลค่ามันคือใบละหกล้านนี่
โอ้โหยิ่งเชื่อใหญ่เลยนะ แล้วนายชูศักดิ์เนี่ย
เขายังขับรถมาส่งที่วัดอีกก็เลยคิดว่าเออเขาคงไม่หนีไปไหนหรอก

ก็ ตอนนั้นเงินหลวงพ่อก็มีมันสับสนมัน ไอ้นั่นอะ ตกใจหรือ มันโอลหม่านอะ
หลวงพ่อไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมแบ่งให้หลวงพ่อ

แล้วทีนี้เราก็คิดว่าคิดในใจจึงก็ไม่ได้พูด
คิดในใจว่าเออแป๊บเดียวกูได้เงินอย่างน้อยกูต้องได้แสนหนึ่ง
คิดแค่นั้นแค่คิดแต่ยังไม่ได้พูด
ก็เลย อะมี
ก็เลยควักออกมานับให้มัน

พอนับถึงหมื่นก็ยื่นใส่มือให้มัน

นับไปถึงหมื่นก็ส่งไปส่งไปจนครบนั่นแหละ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
เอาเป็นว่าหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะ
แต่ท่านก็เล่าให้ฟังบอกแหมตอนนั้นคิดในใจว่าอย่างน้อยเนี่ย
เขาแบ่งส่วนแบ่งให้อย่างน้อยก็ต้องได้เป็นแสน
นับส่งไปให้ทีละหมื่นทีละหมื่นให้ไปห้าหมื่น
ท่านผู้ชมครับคุณปียชาติวันนี้ไปที่สพนาหินลาศเนี่ยนะฮะ
ไปถามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยยังจับได้ไม่ครบแก๊งนะครับ

พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้นำตัวนายชูศักดิ์ไปฝากขังแล้ว
กำลังขยายผลตามจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าขายถุงเท้าอะ แล้วบังเอิญเดินมาเจอพอดีอะ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะฮะส่วนเรื่องเงินไม่รู้ว่าตอนนี้หลวงพ่อได้คืนหรือยัง
ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วตอนนี้เอาเป็นอุทาหรณ์นะฮะใครมาหลอกอย่างนี้อย่าไปเชื่อ
ใช่ก็เคยมีลักษณะแบบนี้อะเนาะ ใช่